ไปดูคุณลุงใจเด็ดคนนี้หน่อยค่ะเด็ดยังไง
มีคนร้ายเข้ามาขโมยของในบ้านคุณลุง
แล้วคนร้ายเขาก็เอาของมาได้ส่วนหนึ่งแล้วนะตั้งไว้หน้าบ้าน
ปรากฏเข้าไปอีกไปจ้าเอ๋คุณลุง
ทีนี้ค่ะโอ้โหก็ยื้อแย่งของกันแล้วคนร้ายบีบเป้าคุณลุงไม่พอนะ
ลุงใจเด็ดมากกัดจมูกคนร้าย
เลือดสาดเลยค่ะคุณผู้ชมดูสภาพคนร้ายหน่อยละกันค่ะ
กัด อาจารย์ ทำไมเขาถึงกัด เจ้าของบ้านกัดเหรอ ล็อกคอผม ทำไมเขาถึงกัด ล็อกคอผมแล้วผมหายใจไม่ออก ผมจับ แต่ จับให้ปล่อย ต้องทำเป็นสีขาวดำเพราะว่าเลือดอาบเลยค่ะที่จมูกดูสิคะเละ
ใช่ค่ะนี่คือนายกิติชัยวงกมลโรธนะคะ
อายุห้าสิบเก้าปีคนร้ายคนนี้เขาเข้ามาขโมยของในบ้านของคุณลุง

เย็นหนึ่งตำบลนาดีจังหวัดอุดรธานีค่ะ
แล้วก็โดนคุณลุงรวบตัวไว้ได้
ก็เจอนาฬิกาเรือนนึงเจอสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้นตกอยู่ที่พื้น
ทะเบียน เก้า กไก่ครคัง หนึ่งห้า
ของคนร้ายล้มอยู่ตรงนั้นคันนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้คุณลุงใจเด็ดเนี่ยคือคุณลุงบำรุงดวงละปาอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
ยังโชว์แผลให้กับผู้สื่อข่าวดูเลยนะ
ลุงก็มีแผลที่ข้อศอกฟันโยกสองซีกเลยค่ะ
แล้วก็รู้สึกเจ็บปวดตามลำตัว
ซึ่งคุณลุงบำรุงเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังบอกว่าเก้าโมงเช้าออกจากบ้าน
จะไปห้างกับภรรยาก็ล็อกประตูเรียบร้อยแล้วนะล็อกประตูรั้วแล้วด้วย
พอกลับมาบ้านปั๊บภรรยาเปิดประตู
แล้วเห็นโจรก็เลยตะโกนขึ้นมาขโมยขโมย
ตอนนั้นเนี่ยคุณลุงบำรุงได้ยินเสียงภรรยารีบลงมาจากรถเลยค่ะ
เป็นจังหวะที่คนร้ายก็ตกใจเสียงภรรยาของคุณลุงนะ
วิ่งสวนออกมาแล้วก็มาสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดหน้าบ้านเนี่ย
ปรากฏว่าคุณลุงใจเด็ดมากค่ะล็อกคอคนร้ายจนคนร้ายเนี่ยล้ม
หลังจากนั้นค่ะก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
สินที่คนร้ายขโมยไปก็ร่วงลงมาตกอยู่ที่พื้น
จังหวะนั้นเองลุงบอกว่าลุงโดนคนร้ายบีบไปที่เป้ากางเกง
แต่ลุงกัดฟันสู้ค่ะเลยกัดจมูกคนร้าย
กัดไปจนเลือดออกแบบเต็มแรงเลยอะ
ชาวบ้านก็เห็นก็ได้ยินเสียงก็ออกมาช่วยคุณลุงนะคะ
แล้วพอสอบสวนคนร้ายคนร้ายบอกว่า
ผมเพิ่งก่อเหตุครั้งนี้ครั้งแรกหนี้สินเยอะ
ตอนก่อเหตุเนี่ยนะก็ถามว่าเอ๊ะลุงก็ล็อกบ้านแล้ว
ล็อกประตูรั้วแล้วเข้าไปในบ้านลุงได้ยังไง
เขาบอกว่าใช้มีดกรีดมุ้งลวดที่ประตูเหล็กข้างบ้าน
แล้วก็เอื้อมมือไปค่ะไปปลดกรอนด้านใน
เข้าไปขโมยมาทั้งกล้องถ่ายรูปสร้อยคอทองคำสองบาทเส้นหนึ่ง
สร้อยคอทองคำห้าสิบสตางค์อีกเส้นหนึ่งมีแหวนทองอีกวงหนึ่ง
แล้วก็พระอีกหนึ่งองค์ยังมีเงินเหรียญอีกที่ขโมยมา
เอาทรัพย์สินทั้งหมดนะคะวางไว้หน้าบ้านก่อนนะ
ตั้งใจจะเข้าไปขโมยอีกแล้วก็ดันมาเจอภรรยาของคุณลุงมาเห็นก่อนค่ะ
แล้วเนี่ยก็โดนจับแบบนี้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ก็คนมันจะโดนจับนะได้ของไปแล้วจะเข้าไปเอาอีก
สุดท้ายโดนจับแล้วก็เจ็บตัวด้วยนะคะ